เหตุการณ์ด่วนนี้หน่อย มีรายงานเข้ามาว่าเกิดเหตุระเบิดซ้ำลูกที่สอง
ใกล้กับจุดที่รถไฟขบวนขนส่งสินค้าที่เจ็ดศูนย์เจ็ดตกราง
ในพื้นที่บ้าน บ้านโพนะฮะที่บ้านโพ บ้านท่าโพช่วงคลองแงะสะเดา
ตะบนท่าโพอำเภอสะดาวครับทำให้คนงานซ่อมบำรุงทาง

เจ้าหน้าที่ปิดกั้นพื้นที่แล้วตอนนี้ครับ
ล่าสุดนะครับที่รายงานบอกว่า
มันเกิดเหตุระเบิดบนรางรถไฟไม่ไกลจากจุดที่รถไฟถูกวางระเบิด

แรงระเบิดทำให้คนงานของหน่วยซ่อมบำรุงทางหาดใหญ่
ที่เข้าไปซ่อมรางรถไฟเสียชีวิตสามศพอย่างที่นำเรียน
ตอนนี้ตำรวจเข้าไปแล้วทหารเข้าไปแล้ว
ไปกั้นพื้นที่ห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับ
รวมทั้งอยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมด้วย
ส่วนรายชื่อผู้เสียชีวิตยังไม่มีการเปิดเผยออกมา
ความคืบหน้าติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีครับ